สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ คุณเป็นอะไรทำเสียงเหมือน
ใช่คนที่นี่ใช่ไหมฮะคุณอะไรนะ คุณอะไรนะคุณอะไร

เอามาดูเรื่องพิเศษเรื่องพิเศษเราต้องเอาเรื่องนี้มาบอกท่านผู้ชมนะ

ขอโทษค่ะหลบลูกค้าโดนลูกค้าขอนอนก่อนนะ

ใหม่อีซูซูดีแมคไฮแรนเดอร์รุ่นพิเศษสเทล

นี่เรื่องพิเศษของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ในวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้
ประชาชนชาวไทยจะได้พบกับหนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับพิเศษค่ะ
เถลิงราชสมบัติรัชกาลที่สิบที่จัดพิมพ์ปกพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์
พระราชประวัติและเหตุการณ์สำคัญภายในเล่ม
ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับที่ขอแนะนำคุณผู้ชมเลย
คุณสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ เตรียมพร้อมเอาไว้ได้เลยนะครับ
คุณสามารถพบเนื้อหาพิเศษในรูปแบบแสงสีเสียงและสื่อผสมนะครับ
โดยมีแอปพลิเคชันไทยรัฐ เอ อาร์ ที่ใช้ควบคู่กันไปนะครับ
หนังสือพิมพ์ฉบับนี้นะคะก็จะวางจำหน่ายพร้อมกันที่แผงหนังสือทั่วประเทศ
ราคา จำนวน สิบ บาทต่อ หนึ่ง ฉบับนะคะ ซึ่งฉบับพิเศษนี้เนี่ยก็จะอยู่คู่กับฉบับปกติค่ะ
จำหน่ายในวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นี้ค่ะ
ครับผมซึ่งเป็นถือว่าเป็นหนังสือพิมพ์ฉบับพิเศษนะฮะ

ไปดาวน์โหลดเอาเนอะ ได้ทั้งสองระบบทั้ง Android แล้วก็ ดาวน์โหลดไว้ได้เลยครับดาวน์โหลดไว้ได้เลย
ครับแล้วก็เก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูได้เลยนะครับเพราะว่าเรียกว่าจะเป็นเอ่อ

นั่นแหละฉลาด มา คุณมาฮะคุณช่วยปิดนะ เอาไป มาตรฐาน ไม่มีผัวไม่มีสา
มีที่ไหนไม่มีนี่พูดปัง

บ้าจะบ้าเหรอ

แองจี้เฉลยก่อนทำไมถึงมีลูกโป่งบนหัว
เมื่อเช้า ไม่ใช่ค่ะก็อยากแต่งอยากอยากแบบได้ปล่อยวางอะไรอะไร
ตอนเช้ามีครบรอบหนึ่งปีแชร์ข่าวสาวสตรองค่ะ
อ๋อเหรอเอ๊ะทำไมตอนของข่าวใส่ไข่ไม่เห็นมีอะไร พูดเหมือนกันเลย
คบไม่รู้มากี่ปีไม่เคยจะมีอะไรเลย
นี่ปลาเข้าไปปีที่ รายการเราก็ทำเงินนะ
รายการนี้ก็ทำเงินนะถึงจะน้อยกว่าแชร์ข่าวซะหน่อย

เราเนี่ยนั่งอ่านสุดเท้ว

เหรอทำไมผมไม่เห็นเคยได้สักบาท
อย่ามาพูด อ้าว อุ้ย ทำอะไร ทองอะไร อุ้ยเอาแล้ว เอาแล้วฝนตกไม่ทั่วฟ้า ไม่รู้เรื่องทองหนูไม่เคยรู้มาก่อน

เออนายครับกรุณากรุณาพิมพ์ไลน์เข้ามาหาแองจี้ตอนนี้นะครับ
ผมกับคุณเหมียววันรัฐมีข้อสงสัยอยากจะถามนายสักนิดครับ

หรือว่าให้มาแล้วแบ่งกันแล้วพี่มาไม่แบ่ง
เอาไปเรื่องวันนี้นะฮะสำหรับใครที่โชคดีมาฟังเรื่องนี้นะครับ

เลขหน้าสามตัวศูนย์สี่สามสี่เจ็ดหกนะฮะ

เขาเขียนไว้ข้างล่างผมก็เลยบอกว่าเออข้างล่างนะฮะ

ที่เราพูดเลขแปลกเมื่อวาน

ที่ฉันพูดคำว่าสามก็ได้ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ สาม เห็น ป่ะ แต่ผมมาบอกเลย ผมเห็นขันของหลวงอ่าหลวงพี่อุเทน ที่เฟี้ยวฟ้าวลงก็สองห้า พี่อุเทนไปนี่ไงคือ ลงเสาเอก ไปที่บ้าน ลงเสาเอกบ้านบี้ ผมเห็นแล้ว ผมบอกเลยว่าผมเห็น
แล้วนะแต่ผมไม่บอกจำได้ไหมผมพูดในรายการผมไม่พูดผมไม่บอกนะเดี๋ยวเลขเคลื่อน ปรากฏมันออกตามที่ผมนั่นจริง ออกอะไรสองสี่
สองห้าคะ เอาแล้วสองสี่ได้ยังไงอะคะ คงคู่เลย แล้วสองสี่ก็ไม่ได้สิ เออสอง สี่ได้ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมคนชั่วก็เป็นอย่างนี้ สอง สี่ผมซื้อลอตเตอรี่เอ้ยไม่ได้นี่ ไม่ผมซื้อ
ตายแล้วผมเข้าใจผิดว่าผมได้นะเนี่ยโอ้โหตายแล้วแม่กูอยากจะฟาดฟาด
พี่เอาถาดสมาร์ทฟาดดีกว่าพี่เอาสคริปต์ฟาดไม่รู้สึกหรอก
แต่ว่าขอโทษนะคะเมื่อวานนี้ฉันหมอสมดีคุณก็อ่านจากของดิฉันหนึ่งสองห้าสองห้าไง ใช่
หมอสมดีจากกรงกรรม เมาส์เป็น เมาส์เป็นคนเฉลย มี ใช่ใช่ นี่นะครับ
แต่พี่เหมียวให้มาให้มาถูกสองงวดแล้วนะคะ วดที่แล้ว ที่เป็นอ่าคลอดลูกบนบนรถไง เออพี่เหมียว เออง สามสามหนึ่ง อ่าฮะ
แต่เราอยากจะภูมิใจแต่ทำไมเราไม่ซื้อ

ยากแล้วกว่าจะได้มาแต่ละแผ่นเอ้ยเขาเรียกแต่ละใบเนี่ยนะแต่แบบนะ
ก็เขียนส่ง มีปัญหานี้ด้วยเหรอ ฮะ

เฉยจะได้จำได้ให้ลูกน้องไปซื้อให้
อ๋อ เออ คุณว่าประชาชนเขาเชื่อเราไหม

พี่เหมียวซื้อทุกงวดเลยแล้วคนชอบมาขายพี่เหมียว

ไปเรื่องนี้ มันเดือดร้อนคนอื่น เรื่องไหน

แล้วเดี๋ยวดูนะขี่มาเป็นแก๊งเป็นกลุ่มแบบนี้นะครับ

นี่เขาคือถนนไม่ได้ว่างซะหน่อย

ขี่ชวัดเฉวียนเวียนวนนอนขี่นี่
คล่อมแล้วนอนเดี๋ยวคุณไปดูนะ

เดี๋ยวเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูนี่นี่นอนกันแล้วนะนอนกันแล้วนะ
ไอคันนี้นอนเสื้อฟิลล์นะ

ไม่เสย เดี๋ยวค่อยดู นี่มัน
มันใส่กล้องอยู่บนหัวด้วยนะน่ะ

อันนี้คือเป็นกล้องรถนะนี่เขาตามแก๊งอยู่

เอาเหรอไม่สิ นี่มอเตอร์ไซค์เหรอ รถมอเตอร์ไซค์ ขี่

ซ้ายหรือขวา อยู่ตรงกลางเลย
เดี๋ยวดูตำรวจนะครับ

เดี๋ยว ที่เห็นอยู่อย่าคิดเป็นจ่าเฉยนะฮะ

ไม่ เลยนี่นี่นี่นะฮะเออ
คือคลิปนี้เนี่ยนะครับทางเฟซบุ๊ก

พร้อมระบุนะครับบอกว่าเวลาตาย
กู้ภัยเขาจะได้ไม่ต้องมาคิดอะไร

เป็นแบบนี้ผ่านด่านตำรวจยืนอยู่กลางถนนเลย

แล้วตำรวจมองไม่เห็นเป็นไปไม่ได้อย่าง
หรือไม่ที่เราเห็นตำรวจอาจจะเป็นจ่าเฉย

Ant-Man โอ๊ยปุ๊บหายไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ เออนี่นี่คุณดูอีกที ดูอีกที เดี๋ยว ไปเลย
แล้วไม่ได้วิ่งช้าๆนะ stop ให้ดู

ค่ะ stop หน่อย stop หน่อย นี่อะ stop หยุดปึ๊ก นี่นี่ สองนายสามนาย ก็เป็นด่านอะ

แต่ก็มีคนที่เข้ามาเปิดข้อมูลแล้วนะว่าเป็นไปได้สองที่

กับอีกอันนึงเนี่ยก็คือแถวนครนายก

ที่เขาบอกมานะครับว่าน่าจะเป็นอย่างนั้น
หลายคนก็สงสัยนะว่าเอ๊ะทำไม
ทางทางเลยนครปฐมไปเรื่อยใช่ไหม

เขาขี่เร็วมากตำรวจเลยมองไม่เห็นไง

ใช่ เฮียไผ่เฮียเพจ เฮีย ว่า เออ

ไปแว้นตรงประตูน้ำถนนตรงนั้น

เขาก็ยังปล่อยให้แว้นอยู่นะ

สูงสุดไปเรื่องน้ำพริกหายหน่อย

ภายหลังที่เธอนั้นส่งของไปให้แฟนที่จังหวัดสมุทรปราการ

แต่เมื่อสินค้าไปถึงกล่องก็มีรอยแกะฉีกขาด

หมูแดดเดียวน้ำพริกตาแดงและไส้อัว
เห็นชื่อยังเห็นชื่อยังเห็นชื่อบริษัทยัง

กล่องพัสดุเนี่ยนะคะมีรอยฉีกขาดน้ำพริกตาแดงหาย
เกลี้ยงเหลือแต่ถ้วยเปล่าไว้ให้ดูต่างหน้า
นอกจากนี้หมูแดดเดียวที่ทำเองก็หายไปเกือบครึ่ง
ทางนี้หลังจากเกิดเหตุก็ส่งหลักฐานแจ้งไปที่คอลเซ็นเตอร์ของบริษัท
เวลานี้ผ่านมาสองเดือนแล้วนะคะ
ทั้งอะไรเนี่ยทั้งหมูแดดเดียวและไอ้เจ้าน้ำพริกเนี่ยมันละลายหายกายกลับไปเป็นอะไรแล้วก็ไม่รู้
ก็ยังไม่ได้อะไรคืบหน้าจากบริษัทดังกล่าวเลย
ต้องการให้บริษัทนี้ออกมารับผิดชอบสิ่งที่เกิดขึ้น
เพราะของบางอย่างนั้นมันประเมินไม่ได้มันมีคุณค่าทางจิตใจ
หมูแดดเดียวเนี่ยน่าจะเป็นหมูแบบว่า เออหมูออร์แกนิกนางก็ต้องตากไว้เนอะ

แสดงว่าต้องทอดเพราะนางกินไปด้วยคนกิน
หิวอะไรทำไมต้องไปแกะของเขากิน
เออ
ซื้อเอาสิไม่ได้กินหรืออะไรวะ
เหมือนตอนที่อีกเรื่องหนึ่งอะไอ้เครื่องใช้บางอย่างอะที่

เขาก็เลยจะว่าจะซ่อม กลอง แล้วไป เห็น แต่อันนี้ เป็นเจ้า หน้าที่ บริษัทแบบนี้แล้วเอาของ

ว่าเวลาส่งไปแล้วมันจะทางปลายทางเขาจะแบบอย่างนี้

อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าต้อง เรียกว่าระวังกันไว้นิดนึงนะคะ
เพราะว่ามันมีเรื่องราวเกี่ยวกับเอ่อ
ไปผัวพันกับมันจะกลายเป็นเรื่องของยาเสพติดไป
นายนิยมเติมศรีศุกร์เนี่ยเลขาธิการคณะกรรมการป้องกัน

ขณะนี้เนี่ยมันมีกระแสที่เกี่ยวกับการที่จะใช้

ออกมาหลากหลายรูปแบบมากๆเลยทีเดียว ค่ะ
ขอเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบว่าตามพระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ
นะฮะฉบับที่เจ็ดเนี่ยพศสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ย
มันจะเป็นการผ่อนปลนให้ใช้กัญชา
เพื่อประโยชน์ทางการแพทย์แล้วก็การศึกษาวิจัยเท่านั้น
ไม่สามารถนำมาใช้ในทางอื่นได้

ดังนั้นการนำกัญชาไปใช้เป็นส่วนผสม
หรือว่าเป็นเวชสำอางเนี่ยไม่สามารถทำได้นะ
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการนำเข้าหรือว่าเป็นการไว้ในครอบครอง
นะรวมทั้งใช้ประกอบอาหารเนี่ยนะ
หรือว่าเวชสำอางที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ยรู้
ล้วนถือว่าเป็นการผิดกฎหมายทั้งสิ้น อืม
สำหรับอาหารหรือว่าเวชสำอางที่พบว่ามีส่วนผสมของกัญชาเนี่ย
ไม่ว่าอย่างเช่นลูกอมคุกกี้ช็อกโกแลตบุรีน้ำยา
หรือว่าครีมบำรุงผมนะบำรุงผิวอะไรเนี่ย
ส่วนใหญ่เนี่ยจะผลิตจากต่างประเทศที่กฎหมายอนุญาตให้ใช้
ซึ่งสังเกตดูได้จากบรรจุภัณฑ์หรือว่าสลาก
เดี๋ยวต้องไปดูซะหน่อย หมูนี่สระผมแล้วเมา ข้อย้ำ
เออเหรอแพ้แชมพู ข้อย้ำว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ย
กัญชาเนี่ยยังเป็นยาเสพติดอยู่นะแล้วก็มีการปรับกฎหมาย
เพื่อที่จะผ่อนปลนให้สามารถนำมา
ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์แล้วก็การศึกษาวิจัยเท่านั้น
เพราะว่ากัญชามีทั้งส่วนที่เป็นประโยชน์แล้วก็ส่วนที่เป็นโทษด้วย
ดังนั้นการผลิตนำเข้าครอบครอง
หรือว่าใช้สินค้าที่มีส่วนผสมของกัญชาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบใดก็นะฮะ
หากไม่ได้รับอนุญาตจากสำนักงานคณะกรรมการอาหารและก็ยา

จะมีความผิดตามกฎหมาย

หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของกัญชาอ้าวไม่ยากค่ะ
คุณสามารถติดต่อนะฮะสายด่วนปปส.

ในวันและก็เวลาราชการนะคะ

เมื่อก่อนเราเวลาทำคุกกี้ทำข้าวทำขนม

โอ้กินเข้าไปไม่รู้เรื่องรู้ราว

เมื่อเขามีข้อกำหนดไว้เขามีเฉพาะนะ
เดี๋ยวพอมันคุมได้ต่อไป

แต่ว่าต้องในระดับที่ไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพ
บังคับขนาดและจำปริมาณให้ใช้

เพราะประเทศเราเนี่ยประชาชนมีความแบบว่า
เรามีความคลีเอทสูงมากในเรื่องแบบนี้
พักสักครู่ช่วงหน้าเสนอบังคับจักรยานยนต์

ขาวแว้นพูดว่าเดินดีกว่า อืม

กำลังจะพูด
ผมอยากรู้ไง เมื่อวานนี้ทำไมผมก็ถามทำไมครับ เมื่อวานนี้
นายพรเทพศิริวนารังสรรค์สมาชิกสภากทม.
ฐานะประธานคณะกรรมการวิสามันเนี่ยนะฮะ

คือเขาต้องการแก้ไขปัญหาการบาดเจ็บ
และการเสียชีวิตจากการจราจรทางถนนในกรุงเทพ
เพราะว่ามันมีการรายงานผลการศึกษามาอย่างนี้ค่ะ
พื้นที่กรุงเทพเนี่ยผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางท้องถนน

โดยผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย
คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบแปดจุดหนึ่ง เอ้ย จุดเจ็ดหนึ่ง

คือตายบนรถมอเตอร์ไซค์โดยรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
คณะกรรมการมีการศึกษาคือเกือบ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อะ
คณะกรรมการมีการศึกษาแนวทางนี้มีข้อเสนอมาหลายอย่างนะคะ
อย่างเช่นการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บเนี่ย

จัดให้มีวิชาการการใช้ถนนอย่างปลอดภัย
บรรจุในหลักสูตรของสถานศึกษาตั้งแต่อนุบาล
สนับสนุนให้เกิดการใช้รถจักรยานยนต์ไฟฟ้า

นอกจากนี้นะคะจะจำกัดความเร็วรถที่วิ่งในกรุงเทพออกเป็นสี่ประเภท
คือถนนในเขตเมืองเนี่ยรถบรรทุกรถบรรทุกเลยรถบรรทุก
ขนาด หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัมขึ้นไปเนี่ยก็คือตันหนึ่ง
วิ่งได้ไม่เกิน หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พี่พี่รถรถพ่วงรถบรรทุกเดี๋ยวมันวิ่งเร็วมากนะ
วิ่งร้อยหนึ่งนี้เราไม่แซงเขานะ
เออเขาคือแบบสมรรถนะของรถบรรทุกเดี๋ยวนี้มันสูงมากอะ
เขาจะจำกัดแล้วนะให้เหลือหกสิบกับสี่สิบห้า
จักรยานยนต์จะไปที่ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
อันนี้ชาวมอเตอร์ไซค์นี่คงจะเครียดเลยแหละ
และรถยนต์ก็ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเดิม เก้าสิบ นะฮะ
เพื่อบังคับใช้กฎหมายในการจำกัดความเร็ว
อันนี้ที่ฉันขอเสนอว่า ติดเพิ่มไม่กลัวกลัวมันเสีย
มีอุบัติเหตุทีไรเสียตลอด
จริงทั้งนี้ที่ประชุมมีมติเห็นชอบแล้ว
ว่ารายงานผลดังกล่าวเนี่ยจะส่งให้ฝ่ายบริหารกรทมพิจารณา
เอ้ยพิจารณาดำเนินการต่อไป
สาธุ เราก็ต้องโดนปรับดิ
แน่นอนสิ ใช่ก็แน่นอน เก้าสิบเดือนที่แล้วโดนไปสองใบ ช่วงช่วงแซงอะ ก่อนแซงคุณแม่ไม่เร่งความเร็วเลยเหรอคะ
ก็ช่วงแซงมันเกินไงก็โดนตอนนั้นไง
กับพวกกับพวกที่แบบว่าเป็นขีดขีดอะ โอ้ชัดมากแต่เห็นหน้าเลย ถ่ายรูปชัด คิดในท
อันนี้ดิฉันเสียค่าปรับดิฉันไม่เคยไปดีดดิ้นว่าถูกนะ
ผิดคือผิดแล้วต้องระวังไม่ทำ
อาจจะเกินมานิดนึงเก้าสิบเอ็ดก็ได้คุณแม่
เขาบอกมาส่วนมากจะเกินไปเยอะอยู่
อีกเรื่องหนึ่ง นะคะต้องบอกงี้ว่าเด็กที่มีอายุต่ำกว่าห้าขวบเนี่ยนะคะ
สมควรมากที่พ่อแม่ควรจะต้องระแวดระวังเอาไว้เลย
เขาออกมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับการใช้อุปกรณ์เกี่ยวกับเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์
ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์มือถือคอมพิวเตอร์แล็ปท็อปโทรศัพท์
สำหรับเด็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปีเนี่ยนะฮะ
ไม่ควรเกินหนึ่งชั่วโมงต่อวันอืม
พวกนี้มีดิโอ้โหฉันเห็นเดี๋ยวนี้เลี้ยงลูกด้วยแผ่นนี้ทั้งนั้น
เพราะพ่อแม่ก็ต้องวุ่นอยู่กับการเล่นไลน์
เอาโทรศัพท์ไปมันก็เล่นไป
ส่วนเด็กที่อายุต่ำกว่าหนึ่งขวบเนี่ย
ควรได้มีการทำกิจกรรมต่าง
แล้วก็หลีกเลี่ยงอุปกรณ์ที่เรียกได้ว่าอยู่หน้าจอทุกประเภทเลย
โดยองค์กร องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะคะชี้ว่าเด็กที่อายุต่ำกว่าห้าปีเนี่ย
ควรจะไปออกกำลังกายไปพักผ่อนให้เพียงพอ
เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการพัฒนาพฤติกรรมที่ดีขึ้น
แล้วก็ยังเป็นการป้องกันโรคอ้วนด้วยก็โรคอื่นอีกนะ
สำหรับเด็กที่มีอายุเนี่ยระหว่างหนึ่งขวบไปจนถึงสี่ขวบเนี่ย
ก็ควรที่จะทำกิจกรรมต่างทางร่างกายที่แบบมีความหลากหลายนะ
อย่างน้อยเนี่ยสามชั่วโมงต่อวันเพราะว่าการที่เด็กอยู่กับหน้าจอเนี่ย
มันอาจจะทำให้นำไปสู่ความเสี่ยงที่จะเสียชีวิต
แล้วก็อาจจะนำไปสู่ภาวะน้ำหนักเกินก็คือโรคอ้วนนั่นแหละ
นั่งจมอยู่แต่ตรงนั้นเข้าใจไหม เขามีรายงานอย่างนี้นะ
อาการนอนไม่เพียงพอเนี่ยแบบเรื้อรังในเด็กเนี่ย
มีความเกี่ยวข้องนะฮะกับภาวะที่เรียกว่าการสะสมไขมันส่วนเกินเนี่ย
โดยวัดจากดัชนีมวลกายแล้วก็ในขณะที่ระยะเวลาการนอนที่สั้นลงเนี่ยนะฮะ
มีความเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมการดูโทรทัศน์บ้างการเล่นเกมบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ซึ่งก็ไม่ดีสำหรับเด็กแน่นอน ถูกต้อง เด็กนอนน้อยโตช้าใช่ไหม
แล้วก็จะแบบว่าไม่ได้ว่าจะฉลาดด้วยนะ แล้วมันก็จะมีโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นมา
พูดกันมาเรื่อยนะแต่ก็ยังเห็นเด็กเล่นเยอะอยู่ ก็ฉันเห็นนะแม่นะ
อย่างเงี้ยพอ ไปปั๊บ เดิน ไปไปนั่งโต๊ะอาหารปั๊บพอนั่งโต๊ะปั๊บพอลูกมันจะสนปั๊บในร้านอาหาร นะตัวดี
อะยืด มันก็นั่ง เล่นเกมกับดู ดูรายการเด็ก
เนี่ยเออวันนี้ก็เหมือนกันเข้าไปในออฟฟิศอีแม่ทำงานอยู่โต๊ะทำงาน
อีลูกก็นั่ง เล่น เล่นอยู่ใน คือมันก็นั่งกันอยู่อย่างเงี้ยมันก็นั่งนิ่งเลยนะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับหนุ่มญี่ปุ่นหวังกระโดดสะพานลงน้ำ
ฉลองเปลี่ยนราชการแต่เรือนำเที่ยวดันโผล่เลยหล่นตุ๊บลงไปนะครับ
การก้าวเข้าสู่รัชกาลใหม่หรือยุคเรวะนะฮะของญี่ปุ่นเมื่อวานนี้
ทำให้ชาวญี่ปุ่นหลายคนครับออกมาเฉลิมฉลองพระจักรพรรดิพระองค์ใหม่
และขอบคุณพระจักรพรรดิพระองค์เดิมที่ทรงทำหน้าที่ประมุขของประเทศมาอย่างยาวนาน
เช่นเดียวกับชายญี่ปุ่นคนนี้ครับที่ตัดสินใจนะครับ

ดไปอย่างนี้ลงไปแบบนี้ เจ็บไหมล่ะ
ถ้าเกิดว่าลงไปโดนขอบเนี่ยก็น่าจะเรียบร้อยนะฮะ

ก่อนที่เขาจะโดดสะพานเตี้ยแห่งนี้นะครับเพื่อลงไปยังแม่น้ำ
คาดว่าเพื่อนชายของชายคนดังกล่าวเนี่ยนะครับ
โน้มน้าวให้ชายคนนี้กระโดดสะพานอยู่สักพัก
แต่เมื่อทนเสียงขอร้องไม่ไหวจึงยกมือสองข้างขึ้นนะฮะสุดแขนเหนือศีรษะ
และตะโกนออกมาว่าเฮซีอาริงาโต
หรือขอบคุณยุคเฮเซ
ก่อนที่จะปีนขอบสะพานแล้วก็กระโดดลงแม่น้ำ
ผู้ชายคนนี้เนี่ยเลยตกลงไปนะครับอย่างที่ว่างส่วนหน้ารถของเรือดังปัง
นิดเดียวหัวจะฟาดคอนะฮะ
และสุดท้ายนอนต่อสู้ความเจ็บปวดเพียงลำพังเป็นไงคะ
ท่ามกลางสายตาสุดงงงวยของผู้โดยสารจำนวนมากบนเรือ
แล้วก็คนอื่นนะฮะที่ยืนดูอยู่ข้างรอบนี้ก็งงไปตาม
ไม่มีใครช่วยเขาเหรอในเรือหรือตกใจ

เวลาเขาปีใหม่เนี่ยเขาก็ไปกระโดดน้ำกันที่นี่ตอน

เป็นสัญลักษณ์ของเมือง
ก็กระโดดน้ำกันแบบหนาวเลยนะ
ไม่มันเป็นแม่น้ำอยู่ตรงกลางเมือง

ไม่เจ็บเตี้ยเตี้ยแต่ลงไอ้เนี่ยไอ้ที่โดนเนี่ยเจ็บ

เดี๋ยวกลับมา

เรื่องของเรื่องก็คืออย่างนี้คบหากันมาอยู่สักพักหนึ่งแล้วใช่ปะ เออยิ่งหวานขึ้นมากกว่าเดิมไปอีกค่ะคุณขา ระหว่างสองคู่เอ้ยระหว่างคู่เนี้ยนะสองคนเนี้ย นะทำเอาแฟนๆเนี่ยฟินเวอร์กันไปเลยทีเดียวนะคะอือฮึ อือฮึ
อบลูกโป่งอ๋อเรื่องนี้สิหล่อนถึงได้เอาลูกโป่งมาติดหัว จ้า กว่าจะรู้ก็เบรกสาม เออ อะ เลยต้อง ห้ามพลาดเลยนี่ก็ดูสิในรถสิลูกโป่งเต็มรถเลย เห็นปะใช่มีเรื่องอะไรหรอ อันนี้เบลล่าเขาเอาไปให้

เราก็ ไม่ค่อยจะให้ความ สำคัญอะไรนะครับ เต็มรถตู้ เลย

เป็นวันที่สำคัญนะฮะแล้วก็ยิ่ง

ของวันเกิดเราเนี่ยนะคะก็ดีใจ

บางทีเนี่ยเราก็แบบว่าไม่ได้คาดหวังนะครับ

แต่ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นกิจกรรม
เล็กนะฮะน่ารักมากเลยนะครับ
เหมือนจัดปาร์ตี้เนี่ยนะครับมาจัดลูกโป่ง

ผมก็ยังไม่ได้เตรียมอะไรหรอกครับ

แต่ก็ควรที่จะมีอะไรนิดหน่อย

จริงแล้วมันก็คือประเพณีไทยครับ
ด้วยความที่ทางบ้านเราก็อยู่ไกล

แล้วในเรื่องของผู้ใหญ่เราก็นับถืออยู่แล้วแหละ
แต่ว่ายิ่งคนใกล้หรือว่า
ซึ่งเข้าไปมองเราอยู่เนี่ยนะครับ

อะไรที่มันเป็นเทศกาลที่สำคัญแบบนี้นะครับ

แล้วก็เป็นวันที่เป็นผู้สูงอายุด้วยใช่ป่ะ
ก็รู้สึกว่าเราก็ควรที่จะทำประเพณี

ล่า นั่นแหละ

หลายคนเนี่ยคอมเมนต์บอกว่าเป็นว่าที่ลูกเขยใช่ป่ะ

เราไม่ได้ไม่ได้มา
ไปฝากฝังอะไรขนาดนั้นหรอกครับ เอาล่ะ

ทุกอย่างมันก็ต้องเปิดเผยครับ ครับ

ถูกต้องเราเป็นคนสมัยใหม่

เป็นตัวของตัวเองอย่างเดียวไม่ได้ก็
อะไรของพี่เนี่ย นี่พูด

แล้ว เออ แล้ว เป็นไงล่ะแอง จี้ เออ บ่อยครั้ง ครับ มีอะไรไหม ครับ ต้องรับรู้สิครับ ทุกคน โอเคก็ให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ไง อืม
ต้องรับรู้ จะเหลือแล้วค่ะ แล้วพี่ไปหาคุณคุณที่บ้าน
อ้าวเปิดเผยออกมาแล้ว

แบบว่ายังไม่ถึงขนาดนั้น คุยกันภาษาวัย
การเรียน คอมันต้องสั้นนะพี่คอธรรมดาก็ได้ คอยาว

เขินไม่กลัวหรอกเราเขิน

กรรมทำไมกงกรรมทำไม เดี๋ยวให้เขาลุยอีกหน่อย

ตติ้ง สิบเอ็ดจุดหนึ่ง เริ่มสามแล้ว
เธอเออไต่ขึ้นมาเรื่อยนะ
เขาจบเมื่อคืนนี้ก็เลยมีปาร์ตี้กันนะฮะเป็นปาร์ตี้แบบว่า
ดาราก็ไปหมดเลยทุกคนเลยฝ่ายเบื้องหลังด้วย

ปิดไปนานแล้วคือเขาบอกให้เป็นสีสันสีสันสดใส
ไปนายประวิทย์ก็ไปนะฮะคุณหลีไป

แพทินัมไหนอะ แพทินัมตรงตรงแพทินัมอะพี่แต่
โนโวเทมอยู่ติดกันแล้วข้างบนเป็นโรงแรม
จ้ะพี่ตรงนั้นแพทินัมที่เขาซื้อของ ไหนพี่เหมียวพี่หนุ่มไหน

อย่าไปหาเลยค่ะพี่กินอยู่กับไอ้แจ๊ค
ไม่ได้มาถ่ายเขาเหรอ นี่พี่เหมียวนี่ไง เออฉันถ่ายไปไหนไม่รู้ นี่ นี่ไง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิชชี่ อยู่ใกล้น้องลิชชี่
นี่คือนี่แพร่เป็นคนถ่ายเพราะแพร่แขนยาวสุดนะ
คือละครจบแล้วก็ละครก็ยังไม่จบเพราะทุกคนเขาก็แบบ
ทีมนี้เรียกว่าเป็นทีมนักแสดงทุกคนก็จะเล่นกันแบบว่า
เล่นเข้าขากันนะพูดตรง นะฮะ แล้วเขาก็จะสนิท กันเพราะการถ่ายทำมันเป็นบทที่หนัก คุณใหม่คุณใหม่
อันนี้ใหม่เอาดอกไม้มาให้พี่ออฟนะพี่ออฟเดินมีไม้เท้านิดนึง
แต่ขึ้นไปพูดได้ยาวนานมากแล้วก็ตอนใหม่ร้องเพลงก็มียกไม้เท้าเต้นด้วยนะ
ฉันถ่ายรูปมาเออนางแล้วก็พูดช้าลงแต่ก็พูดได้หมดทุกอย่างคือสมองดีมากอะ
แล้วก็เป็นอย่างนี้งานปาร์ตี้เนี่ยเขาก็แบบว่าเป็นการฉลองเรตติ้งตอนจบที่เขาปิดตัวไปอย่างนี้
มาลูกลูกสะพ้ายอะไรมาหมดมีทั้งเบลล่ามีเพชร
แชมป์ ไปหมดไปหมด คือไปทุกคน

ละครเขาก็เออนะละครก็มีกันเยอะ
บนรถบัสก็ไปแต่คนที่คนแบบสนใจมากที่สุดคือน้องบลู
ที่มาเล่นเป็นป๊อกตอนโตเป็นลูกเรนูอะ

ที่ตัวขาวที่แบบว่า เออเป็นลูก ที่หล่อ
เป็นลูกของเรนูกับพี่เขยแต่ลูกออกมาเป็นเกาหลี

ทีมงานก็มาหมดนะช่างกล้องไฟเฟย์อะไรอย่างนี้

งานกำนันเปิดหน้าดินตามต่างจังหวัดฉันก็รับหมด

คนเดียวก็พูดซะ แต่ว่าเรื่องเรื่อง
เรื่องนี้ก็คือเรื่องที่พี่อ๊อฟทุ่มเทจนกระทั่งพี่อ๊อฟไม่สบาย

เป็น ไปเกินครึ่งเรื่องแล้ว

เขาบอกเขาเหมือนกับเดินเข้าไปในไปห้องสอบที่ที่แบบว่ามีคำ
โดยไม่รู้คำตอบเพราะเข้าไปต่อโดยที่ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้รู้ว่าจะต้องทำยังไงต่อแต่ออฟเขาก็เขียนลายแทงไว้หมดแล้ว
สองคนนี้ก็คุยกันอยู่เรื่อยแต่ก็ไม่ได้คุยกันว่าจะมาแทน
นึกออกไหมก็ทำนะอู๋ก็ทำได้ดีมากเนียนสนิทเลยนะ
คุณอู๋เป็นเป็นผู้ช่วยอยู่ก่อนแล้ว อ่าอูอูเป็นผู้ช่วย
แต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหนึ่งอู๋ก็เตรียมจะทำเรื่องต่อไป
แต่ก็คุยกันแล้วก็วันที่อ๊อฟต้องไม่มาเนี่ย
ก็จะมาแทนที่พี่เล่นในฉากตลาดทอดกล้วยทอดอะไรสองสามฉากเนี่ย
อูก็แทนแทนวันหนึ่งวันสองวันอะไรอย่างนี้
แต่ไม่ได้เคยมาเป็นหนึ่งแล้วเดินตามออฟตลอด
แต่เขาจะเป็นเหมือนเป็นลูกอะ แต่พอตอนหลังก็
คนเดียวยิ่งฉาไอ้ตบตีกันอะไรที่ต่อยเตยเนี่ยโอ้ทั้งนั้นเลย

อฟเนี่ยจะเขียนโน้ตไว้หมดเพราะเขาจะวางเรื่องไว้ทั้งหมด
ว่าเขาจะให้ฉากไหนยังไง

ต้องเออแต่เนียนเลยเนียนเลยเขาเป็นพ่อลูกกัน

เดิมเนี่ยคือตัวเขาเนี่ยเขาถ่ายรูป

เออว่าทุกคนสำคัญหมด
อาหารอาหารตามกันมาตั้งแต่สุริโยไทยเออนี่แหละ นะครับ
เลยมาเล่าให้ฟังว่า ไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ

นะฮะการันตีความดังเลยตอนนี้

ซึ่งไม่ใช่เฉพาะในเอเชียเท่านั้น
ตอนนี้ดังไกลไปถึงอเมริกานะครับ
จนทั้งวงนั้นได้รับเชิญให้ขึ้นไปเล่นในงานเทศกาลดนตรีนะฮะ
ก็เรียกว่าเป็นงานดนตรีระดับโลกแห่งหนึ่งนะครับ
ที่รวมศิลปินแนวหน้าไว้ครับข้างเลย
แล้วเขามาไหนเขามากดไลค์ตั้งแต่เมื่อไห

แล้วเขากดติดตามคนอื่นแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าคน
ส่วนใหญ่จะเป็นคนดังทั้งนั้นนะครับ
งานนี้ถึงได้รับรองการันตีได้นะครับ

ว่าแต่วันนี้ไปกดไลค์ไอจีพี่หนุ่มยังคะ

แต่ถามว่าทุกวันนี้ต้องต้องเขาเรียกว่าอะไรต้อง

บางทีแบบว่าก็เข้ามาแบบอะไรก็ไม่รู้
มาเมาส์มาพูดอะไรเวอร์วังเวอร์วังอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้ยนี่เขาโดนกระทบกระเทือน

ฉันก็โดนเยอะนี่ทุกวันนี้ยังโดนอยู่ไม่เลิกเลย

คงฆ่าตัวตายไปแล้วฉันคงแขวนคอตายไปแล้ว

ใช่ขณะอยู่เฉยนั้นยังมีอีกข้างมาทำให้ฉันโดน
นี่เห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเออ เอาพักกันก่อน เมื่อวานมันยังโทรมาตาม
เล่าให้ฟัง ช่วงหน้านะครับช่วงหน้า
ณเดชน์ควงยายาทอดผ้าป่า นี่นะฮะ เออ
เรื่องของลูกชาคริส อ้าวสารแนได้ยินไหม

ไปดูข่าวคุณณเดชน์กับคุณยาย่าทอดผ้าป่านะครับ
ก็เรียกได้ว่าทั้งสองคนนี้ก็เป็นคู่บุญด้วยนะฮะ
เป็นคู่รักด้วยสำหรับพระเอกณเดชน์กับนางเอกซุปตานะฮะ
คุณยาย่าล่าสุดครับทั้งสองเกี่ยวก้อยเดินสายทำบุญทอดพระป่า
ที่วัดเขากระดาษอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หล่อมากแล้ว ยาย่า ยาย่านี่สวยมากนะสวยจริงๆ หล่อ มากหล่อ

นี่พ่อแม่อันนี้แม่ทั้งคู่พี่เอพี่เออยู่ข้าง

ดาราที่สวยในโลกในโลกนะ
เนี่ยนะครับคือซึ่งงานนี้นะฮะนำโดยแม่แก้วคุณแม่ของยาย่า

พี่เอสุภาชัยนะฮะแล้วก็มีแฟนคลับของทั้งสองคนนั้นไปร่วมงานด้วยอย่างล้นหลามนะครับ
มียอดผู้ร่วมทำบุญถึง สองล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเจ็ด

ณเดชน์และยาย่ายังทำให้แฟนได้ฟินกันทั่วหน้ากับซีนหวานนะครับ

เพราะแต่ละช็อตที่ออกมาไม่ว่าจะเป็นการส่งสายตาหวานให้กัน
เคียงคู่ปลูกต้นไม้นะฮะ
ก็เรียกว่ามดนั้นออกจากต้นไม้มาเกาะยายากับณเดชน์กันนะครับ

ชอบสำนวนการเขียนข่าว
เขามีสัมภาษณ์นู่นนี่นั่นกันนะ

ไปสิ เออ ไม่คิดกันจากนี้เขาก็คนจะต้องไป ทอดป่าต่อเมื่อวานก็เพิ่งอ่านข่าวทริปฝรั่งเศสวันนี้ก็ไปทำบุญละเอออืม แต่ก็ดีนะเพราะเราคบกันแล้วก็แบบทำบุญด้วยกันเรื่อย ส่งเสริมการคู่นี้เขาไปคุดสร้างคุดสร้างเออ คือ ทำบุญเนี่ยยังไงก็เป็นเรื่องดีอยู่แล้วเออ หล่อ เหมือนยาย่าสูง ยาย่ายังยังสูงไม่หยุดอีก เป็นเรื่องธรรมดาต้อง ทำบุญร่วม กัน ใช่ เรา ก็ต้องไป ทำบุญ ไหว้ๆอืมพี่เงาพี่เหมียวก็ใส่เสื้อสีเหลืองก็เหมือนยาย่าอยู่นะคะ

จะเปิดกับฉันใช่ไหม

น้องโพลูกตัวน้อยของพ่อชาคริสแล้วก็แม่แอนนะคะ
คือน้องโพลเนี่ยเป็นเด็กที่แบบว่าอเลิศอะ
คือแบบเป็นเด็กที่ พัฒนาเร็วมาก

ตั้งแต่มีน้องโพเนี่ยปรากฏว่าหลานชายค่ะเข้าไปดูแลคุณย่าไม่ห่างไปจุ๊บ
ไปจุ๊บไปนวด ไปนวดแล้วก็ไปจุ๊บเนี่ยคือเห็นไหมก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บคุณย่านวดให้คุณย่า

นวด นวด เอาแบบแรงหน่อย
เพราะว่าใช้งานได้แล้ว
วัทยาได้แล้วยาใจยาย่าเนี่ย

จะชื่นใจกว่านี้แล้วล่ะเธอเอ้ย

อันนี้ไม่ได้ภาพซ้ำนะ

เพราะว่าคริสติน่ารักแม่มาก

ตอนนี้คุณแม่อาการดีขึ้นชาคริสก็แฮปปี้

ตอนที่เขาเป็นห่วงแม่เราก็เล่นละครอยู่พอดีสองปีก่อนใจ
หน้ามันแล้วตอนนี้ดีใจลูกน่ารัก
ยังเล็กอยู่เลยแต่รู้เรื่องจังเลยคนนี้
วัยดี น้องโพ ทีมงาน บอกว่า เชียงใหม่นะ ทำไม เด็กโต เร็วจังเลยเนาะ

ก็พี่ดูลูกชมพู่พูดเป็นเรื่องไปแล้ว
ลูกกุ๊บกิ๊บอะเถียงแม่สุดฤทธิ์ เป่าเป่าเถียงแม่สุดฤทธิ์ นี่ขวบนึงเนาะขวบนึง ขวบนึงอะเร็วเนาะ ไวนะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ดูแฝดอะแฝดของโอปออะ ยัง

ช่วยทำเสียงให้หวานเหมือนข่าวด้วย เรื่องหวานหวาน
สำหรับหนุ่มสาวที่กำลังเริ่มเป็นแฟนกัน อ่า คู่ไหนคะ
นางก้าวแบบตามองบนขึ้นทันทีเลยนะ
คือผู้จัดการนะคืออย่างนี้ เห็นแต่ไกลเลย
ความรักของทั้งคู่มันก็เริ่มเพิ่มความหวานขึ้นมาจริงนะ

งานนี้มันทำเอาให้ผู้จัดการส่วนตัวของนางอะนะ

ก็เริ่มแบบมีความว่าอดรนทนไม่ไหวแล้ว

สองคนเขาก็กุ๊บกิ๊บกันอยู่เห็นป่ะ
ดูตาของคุณเต๋อดีแบบตาเต๋อ

กึกกึกกึ คุณก้าวคะก็แอบได้ เอ๋ยเนี่ย

อ่าเลยเห็นแล้ว
นี่ นี่แววตาของเต๋อมันชัดมากเลยนะแบบว่า

ลงแฮชแท็กคนเดียวไม่เหงาเท่าสามคน

แฮชแท็กคนโดนครอบสอง

โดนโดน อันนี้เป็นเป็นเป็นไอจีของ เก้า เป็นของเก้า

เดี๋ยวนี้ทุกคนก็มีช่องทางพิเศษทางยูทูปนะครับ

ตอนพิเศษคืนสองทุ่มสี่สิบห้าก็จะมีกิจกรรมลงใน

เออก็คงจะแบบว่าทำอาหารมั้ง

ที่ไปกับคู่น้องภูผากับน้องมิ้น

ใช่ค่ะที่ไปเกาะไปที่นี่กันมา

ความรักมีความรักมันก็ต้องมีอย่างนี้

ก็จะเห็นพี่ก้าวแบบไป

ก็เป็นแฟนกันใช่ไหมคุณแม่ ก็เป็นแฟนกัน เมื่อกี้คุณจะถามอะไรผมนะ เรื่องไอจี ใช่ไหม ใช่ ก็วันนี้ก็ก่อนที่จะพี่หนุ่มจะมาถึง
สถานีทุกคนก็นั่งเปิดไอจีกันไงก็ เออฉันเปิดโดยบังเอิญแล้วเห็น อ๋อไม่ใช่คืออย่างนี้
คือมันมีมายูเนี่ยลงทาลิปสติก
ชุดนักเรียนเนอะ ชุดนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยคือเด็กผู้หญิงอะ

ก็คือมีเว็บกระปุกเขาเอาไปลง

ปรากฏว่าก็จะมีคนผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย

คือผมก็เข้าใจทีนี้พอผมไปเห็นนะผมก็รู้สึกว่า

แล้วก็บอกว่าจริงแล้วคือเรื่องแบบนี้
คือเด็กสี่ขวบเขามีความคิดความอ่านเขาอยากจะทาปาก
บางคนก็อยากจะแบบเล่นปืนเล่นอะไรกันไปก็แล้วแต่

เด็กผู้ชายก็อยากจะขี่ม้าขี่ปืนยิงปืนอะไรก็ว่ากันไป

คุณไม่เข้าใจในมุมของเด็กก็คุณก็ต้องไปถามแม่คุณ
ว่าตอนเด็กเนี่ยคุณชอบใส่กระโปรงหรือว่าชอบใส่กางเกง
เออคุณจะได้รู้ไงอะพอมี
พอมีแบบนี้ออกไปมันก็จะมีไอ้มนุษย์โรคจิตพวกเกลียนคีย์บอร์ดนะฮะ
ก็จะบอกว่าถ้างั้นคุณก็เก็บลูกคุณเอาไว้ไม่ต้องมาออกสื่อสิ

แต่ผมก็จะบอกว่ากูเนี่ยลงลูกกูในไอจีแต่สื่อเขาเอาไปลงเอง เท่านั้นเอง

แต่ฉันก็ว่าคำว่าแก่แดดมัน แรงไปนิดสำหรับเด็กอายุแค่นี้
คือคือจริงๆผมว่าฮะ ไม่ได้คือคือคือผมก็เลยรู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันแบบ
เรื่องของเด็กคือเด็กอะมันเด็กอะเนอะ แล้วผมก็บอกเลยนะว่า ไอจีเนี่ยมันคือสื่อสังคม
คือมันคือสื่อออนไลน์จริงแต่มันเป็นของส่วนตัวของมันพี่ เราก็มีสิทธิ์ที่จะลง
แต่พอลงแล้วเนี่ยสื่อเขาเอาไปลงกันเองถูกไหมฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยจะมาบอกว่า
ผมก็เก็บเอาไว้เองไม่ต้องลงรูปลูกสิมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ไง ถูกไหมมันก็คือมัน
มัน มึงก็อย่ามาดูดิ โซเชียลมีเดียก็คือโซเชียลก็คือเป็นสังคมคือ
ทุกคนมีโซเชียลกันคือติดต่อสื่อสารกันแต่ไม่ได้แปลว่าจะ ทำร้ายกันหรือว่าดูถูกกันหรือว่า
ก็ใช่ไงแต่มันก็จะมีแบบมีแบบเนี่ยพวกแบบก็ไม่ต้องเอาลงสื่อซะจบเก็บเอาไว้ชื่นชมแค่ในครอบครัวก็พอ
อะไรอย่างเงี้ย เออซึ่งก็จะมีคนก็ไปบอกนะบอกว่า เขาลงในไอจีเขาค่ะแต่สื่อไปแชร์ ก็มีคนอีกแสนแสนที่บอกว่า
อะไรอย่างนี้ก็จะมีคนเข้าไปแก้ให้อะไรก็ ไม่ได้อาจจะถ้าเกิดเราไม่ได้ลงนาน
ก็ชอบกันเยอะถามว่าทุกวันนี้ เอาง่ายนะไอ้คนพวกนี้โลกแคบผมด่าเลย

แอบถ่ายถ่ายกับผู้ชายทุกคนเลยนะคะ ไม่ไม่ไม่

มีมี มี
เมาส์นี่ เดี๋ยวดูก่อน

สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พรุ่งนี้มาไหม